กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบศพชายหญิงถูกยิงเสียชีวิต

จันทร์ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ

ฟอสถูกยิงสามนัดใกล้กันพบ

มสิบปลอก พยานให้การ

ไม่ทราบทะเบียนมาจอดรอจาก

ทั้งสองคนก่อนขับรถหลบหนีหลังเกิดเหตุ

จรปิดทันที ตำรวจ

รับอยู่ที่สถานบันเทิง ส่วนฟอสเป็นพน

ช่วงวันหยุดสปายได้มาทำบุญ
และจัดงานวันเกิดที่ชนบุรี
เพราะคนร้ายวางแผนเป็นอย่างดี
มีการสะกดรอยติดตามความเคลื่อนไหวของเหยื่อตลอด
และเลือกก่อเหตุในจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด

แกะรอยต่อจิ๊กซอทางคดีจนรู้ตัวบงการและทีมสังหาร
ก่อนออกหมายจับปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
เจ้าของสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต
เป็นผู้จ้างวานพร้อมพวกรวมหกคน

ผู้ต้องหาทยอยเข้ามอบตัวและถูกจับกลุ่มได้เกือบหมด
เหลือเพียงเสียอ้วนที่หลบหนีกบดานอยู่ประเทศกัมพูชา

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นสองทางเลือกให้เสียอ้วน

ถูกตำรวจกัมพูชาจับกลุ่มระหว่างเตรียมหลบหนีไปเวียดนาม

ส่งตัวดำเนินคดี สิบห้า สิงหาคม สองพัน
ตำรวจใช้เวลาแกะรอยจนจับกลุ่มทั้งสิ้นสิบแปดวัน
เสียอ้วนยอมเปิดปากสารภาพหมดเปลือก
คบหากับสปายก่อนหนีไปทำงานที่จังหวัดนครปฐมกับฟอส

เพราะฝ่ายหญิงไม่รับรักแม้จะทุ่มเทเงินทองไปมากมาย
จึงวางแผนให้สายันเข้าไปตีซีกับเพื่อนสนิทของเหยื่อ
ชักชวนกันเดินทางไปฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบ ปี

โดยสายันทำหน้าที่ชี้เป้าให้เสียอ้วน
ระหว่างผู้ตายทั้งสองพร้อมกลุ่มเพื่อนเดินทางไปไหว้พระ
หลังไหว้พระฟอสและสปายเดินไปยังรถเช่าที่ลานจอดรถ
ตรงข้ามพระพุทธรูปแก่สลักเขาชีจันทร์
ระหว่างนั้นมีรถโตโยต้ายาริสสีขาว
มีเจรศักดิ์ขับมากับกฤษณะเข้ามาปิดท้ายรถเหยื่อ
พาเสียอ้วนกับนรงสองมือปืนเข้าไปประชิด
ก่อนลั่นไก่ใส่สปายและฟอสระยะเผาขนรวมเจ็ดนัดแล้วหลบหนี
เกียรติศักดิ์กับเสียอ้วนหลบหนีไปทางจังหวัดสระแก้วก่อนถูกจับกุม
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตเสียอ้วนเกียรติศักดิ์และนรงค์
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต